คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปรถเมย์ขับตามรถเก๋งวีออส
แล้วก็จอดเลยนะคะหลังจากนั้นกระเป๋ารถเมย์ก็ลงจากรถ
ไปโอ้โหไปต่อว่ารถวีออสใหญ่เลยค่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าออยเชนณรงค์ระบุข้อความไว้สั้นๆแบบนี้ค่ะ
วีออสเมาปะทะเมโหด สามหกห้า นี่เป็นเหตุการณ์ที่ถ่ายจากในรถเมล์นะคะ
เป็นจังหวะที่รถเก๋งสีดำขับรถสายไปสายมาอยู่ด้านหน้ารถเมล์
แล้วรถเมย์ก็เลยจอดเนี่ยค่ะพอจอดปุ๊บกระเป๋ารถเมย์ก็ลงไปจากรถ
แล้วก็ต่อว่ากันอย่างดุเดือดนี่ค่ะลงไปว่านะคะแล้วก็ต้องมีการดูดเสียงนะคะขออภัย
เพราะว่าค่อนข้างด่ากันดูเดือดจริง
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็วิจารณ์กันเลยค่ะ
หนึ่งเลยวิจารณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมกระเป๋ารถเมย์เลือดร้อนขนาดนี้ทำไมต้องลงไปด่ารถเก๋ง
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าอุ้ยจริงแล้วรถเก๋งเขาผิดนะ

กองตรวจการกรมการขนส่งทางบกก็เลยเปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะ
คือรู้เรื่องนี้แล้วตอนนี้ตรวจสอบข้อได้จริงอยู่
ตามกฎระเบียบก็คือถ้าพนักงานเก็บค่าโดยสารแสดงกิริยา
ปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมก็จะมีความผิด
เดี๋ยวรอผลตรวจสอบนะคะ
คาดว่าจะรู้ผลเร็วนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีจะมานำเสนอนะคะ
ต้องดูว่าใครผิดกันแน่ใครผิดก่อน
ทำไมถึงกระเป๋ารถเมย์ถึงต้องลงไปต่อว่าต่อขานขนาดนี้
จะไปว่ากระเป๋ารถเมย์อย่างเดียวเลยก็ไม่ได้

เพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภาพคลิปก็สั้นเท่านั้นเอง